ผมเชื่อว่าหลายท่านนะอาจจะได้มีโอกาสได้เจอคนกลุ่มหนึ่งที่ถือซองผ้าป่ามา
ทำบุญกันหน่อยไปสมทบสร้างนู่นสร้างนี่หลายคนก็อยากทำบุญเนอะ
ก็เลยใส่ซองไปแต่ว่าแก๊งนี้เป็นมิจฉาชีพและคนเขาจำได้แหม่
หนีแทบไม่ทันนะไปดูภาพครับ พี่ไปหากินที่อื่น
อย่ามาหากินอย่างนี้ไปหากินที่อื่นแจ้งตำรวจจับนะ
พี่ไม่ต้องใส่ซอง ไปหากินที่อื่น มันหลายรอบแล้วนะ
งานดีๆไม่รู้จักทำไม่กลัวนรงนรกเลยพวกมึงเนี่ย
ไปเลยนะออกจากปั๊มไปเลย โอ้โห ยับไหมยับแบบที่พี่บอกไหม
ยับเยินมายังไงซองผ้าป่าวัดไหนอะไรยังไงก็ไม่
รู้นะฮะเจอคนจริงเข้าไปขู่แจ้งตำรวจหนีเลยเดินไปเลยครับ
อย่างไวถือซองผ้าป่ามาขอเงินบริจาคอันนี้ปั๊มน้ำมันอยู่แถว
สมทบทุนสร้างโรงครัวแล้วก็ห้องน้ำของสำนักสงฆ์อยู่ที่ประจวบ
แหละครับแหม่มาไกลถึงปฐุมนะฮะ
ไม่ได้มาครั้งแรกมาหลายครั้งเขาจำได้
คนนี้แหละคนนี้เลยคนเดียวกันก็เชื่อว่ามาเป็นแก๊งมิจฉาชีพ
หลอกเอาเงินหลอกอาศัยความใจบุญของชาวบ้าน
เอาเงินเข้าไปใช้นี่แหละพอชายคนนี้เห็น
นะฮะหยิบมือถือมาถ่ายแล้วก็ขู่ว่าจะแจ้งตำรวจสุดท้ายนะ
เดินไปขึ้นรถกระบะขับออกไปอย่างไวเลยนะครับ
แล้วคุณค่ะหลังจากที่คลิปนี้
พลเมืองดีนำมาโพสต์ในกลุ่มปฐุมธานีเพื่อเตือนภัยนะคะ
ปรากฏว่ามีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากเลยนะคะ
คือเขาโพสต์ข้อความบอกว่า
หากินง่ายไปไหมระวังกันด้วยนะครับพวกมารสังคมค่ะ
แล้วบางคนบอกว่าเจอประจำ

ก็ออกมาตระเวนเรียรัยกันใหม่อีกนะคะ
เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อย
ทางการน่าจะมีวิธีการจัดการให้เด็ดขาด
เออระวังกันด้วยครับ
ลงทุนไงต้องลงทุน
ลงทุนไปแล้วก็ต้องหาถอนทุนไง
มาโกงมาอะไรกับคนอื่นแบบนี้นะคะ